ที่หนองบัวลำพูที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกันนะคะ
เราก็มีความคืบหน้ามาในช่วงของบ่ายวันนี้เนี่ย
หลายครอบครัวมีการนิมนต์นะคะ
พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณผู้เสียชีวิต
ที่หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์ค่ะ

ก็บริเวณด้านหน้านะคะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์ครอบครัว
ผู้สูญเสียทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
มีการเรียกพิธีกรรมนี้ว่าเอิ้นขวัญคืนเฮือน

ก็มีการนิมนต์พระอาจารย์ไกรสอนโกวิโท
เจ้าอาวาสวัดภูถ้วยทองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ที่ชาวบ้านในพื้นที่มีความเคารพสัทธา

ก็มีการนำของใช้ของเด็กที่เสียชีวิตใส่ถุงดำ
แล้วก็เขียนชื่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยของทุกคนเลยค่ะก็ติดเอาไว้ด้วย
จากนั้นก็พระท่านก็นำสวดบูชาพระรัตนตรัย
ทำสังขทานแล้วก็มีการเชิญดวงวิญญาณระหว่างที่ทำพิธีอยู่
จู่ๆเกิดฟ้ามืดครึ้มแล้วมีเสียงฟ้าร้อง
ก่อนที่จะมีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะคะ
ชาวบ้านก็เชื่อกันแบบนี้ว่านี่อาจจะเป็นนิมิตหมายมงคล
เหมือนเป็นการเปิดสามโลกธาตุ
มารับดวงวิญญาณของผู้สูญเสีย

ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ

แล้วก็มีการเขียนชื่อผู้เสียชีวิตลงบนผ้าขาว
ถือเป็นการเรียกดวงวิญญาณออกจากที่เกิดเหตุ

หลายคนก็ร้องไห้ออกมานะคะ
เพราะว่ายังทำใจกับความสูญเสียในครั้งนี้ไม่ได้ค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งและขอร่วมเป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้